วานนี้เกิดนี่คุณเกิดเหตุการณ์บนเครื่องบิน
เกิดเหตุการณ์บนเครื่องบินผู้โดยสารโพสต์เอาไว้คุณ
จะเป็นภาพของผู้โดยสารนั่งจับมือกันแบบนี้
คุณผู้ชมเพราะอะไรกลัวเนี่ยภาพนี้ต้องคนที่อยู่ในนี้เท่านั้น
ถึงจะเข้าใจ แล้วก็บอกไฟล์นะฮะเกิดขึ้นกับแอร์เอเชียจริงๆไม่ได้เกิดความผิดพลาดของสายการบินแต่
เป็นเรื่องของสภาพอากาศ เขาบอกผมเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ใช่
ยิ่งกว่าหนัง ทรี ดี เพราะอะไรผู้โดยสารถึงต้องจับมือกันไว้แบบนี้
เขาบอกนะบนเครื่องนะคุณนะตกหลุมอากาศฮวบฮวบฮวบ
ตกแล้วตกอีกตกนานจนผู้โดยสารบนเครื่องตกใจ
กลัวกลัวว่าเครื่องบินจะตกนะฮะ
พอผู้โดยสารลงมาจากเครื่องได้ผู้โดยสารบอกโอ้โห
เหมือนเกิดใหม่เหมือนรอดชีวิต
ทีมข่าวของเราไปจ่อไมค์สัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นผู้โดยสารบอกโอ้โหตอนนั้นกลัวมากค่ะ

คุณคิดดูสิคนที่อยู่บนเครื่องต่อให้ไม่รู้จักกัน
แต่พอเกิดแบบตกหลุมอากาศปั๊บ
คือเขาบอกว่ากอดกันแล้วก็ร้องไห้เลยนะ
คนที่ไม่รู้จักกันบนเครื่องอะค่ะ
หลังจากนั้นกัปตันเองเนี่ยนะก็พยายามบินวนอยู่เป็นชั่วโมง
จนไม่ไหวพายุมันหนักมากจริงค่ะ
จะไปน่านใช่ไหมแต่ว่าไปน่านไม่ได้ลงจอดน่านไม่ได้

ลงจอดที่เชียงใหม่ให้สถานการณ์ดีขึ้น

ตอนห้าโมงครึ่งเมื่อวานปลายทางไปที่ท่าอากาศยานน่านนครนะฮะ
จะถึงหน้านครเวลาประมาณเกือบทุ่ม

แต่ตอนอยู่บนเครื่องนี่แหละระทึกจริงนะฮะ
ใช่ค่ะสองร้อยชีวิตอยู่บนนั้นน่ะนะ
แล้วท้ายที่สุดคือก็ต้องรอนะ
รอจนสถานการณ์ดีขึ้น
ถึงจะเอาเครื่องจากที่เชียงใหม่
มาลงที่น่านนครได้กว่าจะลงได้สามทุ่มสิบนาทีนะคะ

ที่บอกว่าเธอรอดตายมาได้ปฏิหารเนี่ยนะฮะ
ตกใจหนูร้องไห้ ร้องไห้เลยเหรอ ร้องไห้ตกนานมากค่ะ คือทุกคนก็ตก
ใจกลัวกัน
นาอย่างเดียว ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวเลย ครับ อ่าเนี่ยแหละ
คุณผู้ชมฮะเรื่องของสภาพอากาศนะครับ
ก็ย้ำเตือนกันเลยนะเพราะเขาเตือนเป็นฉบับที่แปดแล้ว
พายุฤดูร้อนมีผลกระทบ สิบสามถึงสิบสี่ มีนาคมนี้
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะฮะ
และภาคตะวันออกที่คุณอริยาเตือนไว้จะได้รับผลกระทบกันแล้วนะครับ

พายุฤดูร้อนในช่วงนี้นะช่วงเปลี่ยนผ่านนะคุณ
คุณแต่พอเห็นพายุฤดูร้อนเอาจริงนะ
เวลามีฝนตกลงมาพายุฤดูร้อนตกลงมาคิดว่าค่าฝุ่นจะดีขึ้นนะ

เผยภาพดาวเทียมฮิมาวาบริเมื่อเวลาเก้าโมงเช้าของวันนี้ สิบสาม มีนาคม

ก็เป็นแม่ห้องศรอยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนะฮะ
ขณะที่ภาคกลางกรุงเทพมหานคร

เนื่องจากได้รับความชุ่มฉ่ำจากฝนที่ตกลงมา

เห็นไอ้สีแดงเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย
พยาวนะคุณนะเราไปสำรวจตรวจสอบ

นี่ ขอพยาวหน่อยฮะขอพยาว โอ้โห
พยาวยังคงขมุกขมัวอยู่นะครับ
เต็มไปด้วยฝุ่นพิษเต็มไปหมดเลยนะฮะ
คุณภาพอากาศที่ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองพยาว
พบปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
มีค่าอยู่ที่ เก้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ซึ่งแน่นอนฮะมีผลกระทบต่อสุขภาพนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่านายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์

โดยโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีบอกว่า

มันยังกระทบไปถึงช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคมนี้
ชับให้ทุกหน่วยงานบูรณาการการทำงานร่วมกัน
ในการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง

แล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับ
ตอนนี้เชียงใหม่นะคะอยู่อันดับเจ็ดของโลก
ส่วนกรุงเทพมหานครอยู่อันดับ ยี่สิบเอ็ด ของโลก